ฉันจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟัง สลัดมานิดนึงแตงโมแตงโมแตงโมแตงโมลูกโตๆรสหวานครับประทานถูกอกถูกใจ
นี่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปกินแตงโมล่ะค่ะ
แต่แตงโมที่นี่นั้นเนื้อหวานกรอบละเอียดเหลือเกินและทำรายได้ได้ด้วยค่ะ
นี่ไปดูเลยภาพมุมสูงให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้กว่าสิบไร่

และจะบอกคุณผู้ชมนะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่ามันแห้งแล้ง
นั่นก็คือทุ่งกุลาร้องไห้
บ้านโนนแคนตำบลเวียงสะอาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมันคือเป็นคำอธิบายว่าพื้นที่ตรงนั้นมันแห้งแรง
ใช่ปลูกอะไรก็ไม่ได้นะคะแดดร้อนแล้วก็ไม่มีแหล่งน้ำ
แต่ปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นแปลงนา
แล้วก็มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือข้าวหอมมะลิคือเก็บเกี่ยวไปหมดเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้แปลงว่างที่ดินว่างทำไงทำไงก็เลยเปลี่ยนมาปลูกแตงโมคุณ
ผู้ชมปลูกแตงโมแต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าการปลูกแตงโมต้องดูแลอย่างพิถีพิถัน
ใส่ใจในทุกขั้นตอนค่ะจะใช้เวลาในการปลูกประมาณสักหกสิบห้าวัน
ข้อดีคือใช้น้ำน้อยใช้เงินลงทุนไม่มากแต่มีรายได้ได้ดีกว่าการปลูกข้าวหอมมะลิถึงสามเท่า

เออลูกโตเขียวแบบเป่งเลยนะ
คุณลองพูดคำว่าแตงโมสามครั้งแบบไม่ใส่ทำนองสิ

เห็นไหมคุณก็จะจบที่งู
จะต้องมีหลุดแบบออกมาเป็นทำนองเสียงเพลง
ผมทำแบบอัตโนมัติไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
เออเอาอย่างนี้แล้วกันไปถามชาวบ้านดีกว่านะคะ

ชาวบ้านบอกว่าฤดูการหนึ่งสามารถเก็บแตงโมขายได้

มีพ่อค้าคนกลางจากกรุงเทพมารับถึงที่นะคะ
ราคาขายคือตั้งแต่แปดบาทขึ้นไป

โดยเฉลี่ยแล้วเกษตรกรบอกมีรายได้ประมาณสองหมื่นบาทเลยนะ
แล้วตอนนี้เขาปลูกกันถึงสิบไร่คูณไปเลยคุณผู้ชม

ต้องบอกว่าแตงโมแปลงใหญ่แห่งนี้นะคะ
อยู่พื้นที่ที่มันเป็นดินที่มันเป็นลักษณะของความเค็ม

มันก็เลยทำให้แตงโมของตะมนต์เวียงสะอาดที่เนี่ย

ผมจะบอกให้นะแตงเหลืองดีของจริงนะ
เผลอมันหวานกว่าสีแดงอีกนะ

ดูนี่ดิบางคนบอกกรอบมากเลย

เปลือกแตงโมกรอบ

ว่าเขาสามารถขายได้ทุกลูกเลยนะ

ลูกที่เกรดดีเขาก็ขายให้กับพ่อค้าคนกลางไปแต่
แต่ว่าลูกที่มันตกเกรดก็ยังขายได้ค่ะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในช่วงฤดูแรงของชาวบ้านโนนแคนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ

ถ้าหากว่าใครมีพื้นที่เพาะปลูกดิฉันว่าแตงโมก็น่าสนใจ

อันนี้มีปลูกพืชประพวกประเภทแตงนี่แตงเหลือง

แตงโมจินตราภูลาภมาไงมาเป็นอัลบั้มเหรอ

แล้วก็ยอดนิยมด้วยคนที่ชอบทานเพื่อดูแลสุขภาพ

ผมจะบอกให้เขามีงานวิจัยออกมาแล้ว
สำหรับท่านชายโดยเฉพาะยังไงอีกแล้วอีกแล้ว
แตงโมเนี่ยเปรียบเสมือนไวอาก้าจากธรรมชาติ
นี่เรื่องจริงเขาว่าอย่างนั้นนะ
มันช่วยให้เลือดลมสูบฉี่
ถึงว่าคุณกินแตงโมทุกวันเลยนะ
แต่ว่ากินแล้วเหรอคะ กินแล้ว
แล้วไม่ได้กินแต่เนื้อนะ กินยันเปลือก กินเปลือก
ผลไม้ไทยดีแบบนี้มีโอกาสก็หาซื้อมากินกันค่ะ